คุณผู้ชมคะที่หนองบัวลำพูค่ะมีผู้ชายวัยยี่สิบห้าปีเป็นอดีตทหารเกณฑ์
คือเขาหนีทหารกลับมาอยู่บ้านแต่กลับมาอยู่บ้านแล้วทำอะไรคะ
เมาเหล้าเมายาทำร้ายร่างกายปู่ของตัวเอง
ปู่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคุณปู่อายุเจ็ดสิบหกแล้วอะค่ะพี่อุ๋ย
คือเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์เพื่อนบ้านก็พยายามจะตะโกนบอกแล้วว่าพอแล้วพอแล้วปู่แกจะตายอยู่แล้ว
ขนาดตะโกนบอกแบบนี้นะมันไม่หยุดนะคะ
นี่คือผู้ก่อเหตุค่ะนี่แล้วยิ้มเหรอคะ
นี่เห็นฟันขาวเลยอะ ฆ่าปู่ตัวเองตายนะ นี่ค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุคือบ้านทุ่งโปร่งที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูช่วงค่ำเมื่อวาน
เพราะตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันจนมีคนตาย
ผู้ก่อเหตุคือพลทหารสุขสรรค์สุจิมาอายุยี่สิบห้าเป็นทหารเกณฑ์ที่หนีกลับมาอยู่บ้าน
เมาเหล้าเมายาไม่มีท่าทีสำนึกผิด
ฆ่าปู่ของตัวเองนะคะคุณปู่บัวไลทองบุตรดาอายุเจ็ดสิบ
คุณปู่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
พลทหารสุขสรรค์หรือในต้าอายุยี่สิบห้าปีผู้ก่อเหตุ
ตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ย ไม่สำนึกเลยคุณผู้ชมคะเพราะยังเมาอยู่ด้วย
แล้วเล่าให้ฟังว่าเรียกปู่ไปกินข้าว
แต่ปู่ชกหน้าเขา
เลยเอามือสองข้างข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย
ตบปู่ไปตบซ้ายตบขวาปู่ตายคามือ
เขาเล่าแบบนี้ค่ะแล้วเอาเท้าเตะปู่ไปอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็โดนจับ
ตายข้ามือผมตัว ตบซื้อบ่ ตบครับ
แต่ ได้เตะได้หยังบ่ได้ถีบได้ตีได้หยังอีกบ่ได้
เตะบาทหนึ่งครับเตะบาทหนึ่งแล้วฝ่ามือตบ
ลงนี่ จบบาทเดียวครับ
ไม่ไม่เตะเตะเขา ครับผมครับ
ผมเป็นทหารก่อนมาก่อนผมเอาปั๊มหัวใจเราขึ้นเราไง
เป็นคนโทรเอิ้นรถฉุกเฉินมานำ แล้วผมมาหนี
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่วงจันทร์เล่าให้ฟังว่า
ประวัติในต้าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นทหารเกณฑ์แล้วหนีกลับมาอยู่บ้านตั้งนานแล้ว
ตำรวจก็เลยนำตัวในต้าเข้าห้องสืบสวนเพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะคะ
พอในต้าได้ยินยิ้มเลยค่ะ

บอกเลยว่าไม่ต้องตรวจให้ยากหรอก
ถ้าตรวจไปก็เกแตกเหมือนกับว่าไม่วัดความเร็วอะ
ตรวจไปไมค์ก็แตกอย่างเงี้เพราะมันเสพเยอะจนแบบทะลุอะ
พูดกับตำรวจแบบนี้ค่ะคือตรวจยังไงก็เจอ
วันนี้เราส่งคุณ ภูริพัฒน์ นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปมีเสพยาไหม
ไปเจอตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูนะคะที่ไปเก็บหลักฐาน
แล้วก็ไปสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
ทีมข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุไปเจอในดินเจ้าของบ้าน
ในดินก็เหมือนยังเมาเหมือนกันไม่ค่อยได้สติ
ก็พยายามจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว่าเมื่อวานนั่งดื่มเหล้ากันที่แคร่หน้าบ้าน
ดื่มกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนค่ำ
ดื่มกันสี่คนคือตัวในดินเจ้าของบ้าน
ตัวคุณปู่บัวไลผู้เสียชีวิต
ตัวในต้าหลานที่เป็นผู้ก่อเหตุ

ตอนเกิดเหตุในดินบอกว่าดินทำกับข้าว
ไหนมารู้อีกทีคือในบัวไลหมดสติอยู่หน้าบ้านแล้ว
เพื่อนบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าสี่คนนี้เขาไปทำงานมาด้วยกัน
ดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันทะเลาะกันเรื่องเงิน
ตัวผู้เสียชีวิตนะคะในบัวไลเนี่ยเข้าไปในบ้าน
ตัวในต้าลุกขึ้นแล้วตามไป
กระโดดถีบในบัวไลผู้เป็นปู่นะคะ จนล้ม ครับ
ต้ากระทืบปู่ต่อ เอาเก้าอี้ฟาดต่อ
ตัวเพื่อนบ้านบอกว่าตะโกนบอกแล้วว่าพอแล้ว
พอแล้วแกตายแล้วมั้งน่ะ ในต้าไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดไม่ฟังทำร้ายต่อ
ในบัวไลผู้เป็นปู่เนี่ยนิ่งไปเลยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกก็กลัวในต้าเหมือนกันนะ
กลัวในต้าจะทำร้ายรีบเดินกลับบ้านตัวเองก่อน
เพราะว่าในต้าเนี่ยตะโกนมานะว่า

กูไม่หนีเหมือนท้าทายด้วยอะค่ะ
เป็นลูกผู้ชายอย่างประมาณนี้นะผมนี่ล่ะคักแล้วจังสิแม่เฮ่า
เขาก็เลยไปยืนบอกลูกว่า มันมันมันบ่แม่นแต่แต่เหล่าดอกคิดว่ามันสิบวกกันหลายอย่างเมื่อวานนี่ บัดนี้ก็เลยคิดว่ามันมันไปทงหน้ามาแล้ว
มันอาจสิกินแนวหลายหลายอย่างมามาเอาเหล่ากอก
กับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราส่วนใหญ่พูดเหมือนกัน
ต้าผู้ก่อเหตุเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย
ไม่มีใครคุยด้วยเลยนะคะไม่มีใครสูงสิงด้วยยิ่งเวลาดื่มเวลาเมาเนี่ย
หาเรื่องทะเลาะกับคนในหมู่บ้านประจำ ไม่เว้นแม้แต่แม่ของในต้าเอง
แม่ยังโดนทุบโดนตีไปด้วยอะ โอ้โหแล้วครั้งนี้ในต้าโดนจับเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าติดคุกไปนานเลยนะ
เอาให้นานที่สุดเลยนะไม่ต้องออกมาเลยยิ่งดี
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะคุณปู่อะค่ะ
ในบัวไลเขาเรียกกันตาบัวตาบัวนะ ญาติก็นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ก็คือที่บ้านทุ่งโป่งสามัคคีเพื่อนบ้านก็มาร่วมงานบรรยากาศเศร้าค่ะ
ลูกของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าปกติพ่อเนี่ยไปทำงานกับในต้า
ทำงานเสร็จก็ดื่มเหล้าด้วยกันบ่อยแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
ไม่เคยทะเลาะอะไรกันพ่อก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้ลูกฟัง
เหตุการณ์เมื่อวานไม่มีใครรู้ว่าคู่นี้เขาทะเลาะอะไรถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ฆ่ากันตายแบบนี้พอรู้ข่าวลูกของผู้เสียชีวิตก็รีบไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ไปถึงคือตะบัวแกเจ็บหนักมากรีบนำส่งโรงพยาบาล
แกก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรกับในต้าผู้ก่อเหตุจริง
ถ้าในต้าจะมาขอโทษจะมาขอขมาก็มาได้นะแต่ไม่ให้อภัย
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครยอมรับได้ค่ะ ถ้าเกิดมันสิมาขอขมาศพกับไหมาอยู่ แต่ให้อภัยบอ ครับผมให้ง่ายครับ บอท่านให้อภัยคุยกันก่อนจ้ะเพราะว่าพี่น้องหลายคนบ่ยอมจ้ะ มันเป็นคนอันธพาลเนาะครับ เพิ่นว่า อันหนีทหารมาพร้อมมาจันที่ตามได้ยิน แบบนักเลงแบบ
แม่ของในต้าผู้ก่อเหตุค่ะ
วันนี้มาร่วมงานศพผู้เสียชีวิตนะคะ
แม่บอกว่ายอมรับเลยว่าลูกชายติดเหล้าอย่างหนัก
เรื่องยาเสพติดไม่รู้ถ้าลูกชายไม่ดื่มเหล้าก็เหมือนคนปกติทั่วไป
ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บแม่เองยังเคยถูกทำร้ายเลยค่ะแม่บอก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะในต้าบอกแม่ว่า
ทำไปเพราะขาดสติอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้เสียชีวิตมาก่อน
ต้าบอกแม่ว่าขอรับผิดขอติดคุก
แล้วก็ไม่อยากจะให้แม่ต้องมาลำบากด้วย
ตาขอโทษแม่ตาพีชแมนบ่ล่ะ
วันนี้คำขอโทษของเขาเขาก็ให้ภัยคือลูกมันบ่นี่
มันว่าบ่ให้แม่ยากนำตาย่อม
พ่อตาขาปูเขาบอกให้ประกันเขาว่า
เรื่องของตาแม่เขาว่าจังสิเขาจะรับเอาเอง
ศพของผู้เสียชีวิตจะมีการสวดพระพิธรรมศพคืนนี้
เป็นคืนสุดท้ายค่ะพรุ่งนี้จะชาปนกิจนะคะ
ส่วนตัวของในต้าผู้ก่อเหตุก็ยังถูกคุมขังที่สพเมืองหนองบัวลำพู
ยังไม่ได้นำตัวออกมาสอบปากคำเลยค่ะ
เพราะยังเมาอยู่ยังไม่รู้เรื่องยังพูดจาเลอะเทอะเลอะเลือนนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าหายเมาแล้วเนี่ยก็จะมีการสอบปากคำ
และรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ส่งตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูในวันพรุ่งนี้ค่ะ